ล่าสุดประกาศมาประจำเดือนธันวาคม
ปรากฏว่าไทยก็ยังอยู่อันดับสองของอาเซียนนะครับ
หลังจากคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ห้า

จากเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มาอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยยี่

ก็ตามหลังฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์มีสองร้อยเจ็ดสิบสามแต้ม
ก็คาดการณ์กันว่าไทยนั้นจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอีกครั้ง

จะถูกตัดผลงานที่ดีในปีที่แล้วออกไป
ลดสัดส่วนลงทำให้ไทยก็จะมีโอกาส

รอบ สิบสอง ทีมที่จะเจอกับซาอุดีอาราเบียแล้วก็ญี่ปุ่นครับ